ปีนี้น้องกวินสองขวบแล้วแจกความน่ารักสดใสให้พี่กัน
น่ารักจริงคุณผู้ชมคือเผลอแป๊บเดียวจริง
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้าแล้วก็คุณพ่อกรอายุครบสองขวบแล้วค่ะ
เอามาเป็นสวนสนุกเลยนะคะจัดปาร์ตี้วันเกิดฉลองให้น้องกวิน

ย่อม แล้วก็จัดโซนถ่ายรูปมีธีมท้องทะเลสุดน่ารัก
แล้วก็เค้กก้อนโตเด็กถูกใจมากคุณผู้ชม
บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นเพื่อนในวงการบันเทิง
ของคุณแม่ริต้าก็ยกครอบครัวหอบลูกหอบหลานมาปาร์ตี้กันที่บ้านนี่แหละค่ะ
อย่างของพี่บี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บนะคะ
แม่โอซาแวงนะฮะแม่วิกกี้นะฮะทุกคนก็หอบลูกกระเตงกันมา
คุณผู้ชมน่ารักดีมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องกวินกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
จากนี้ค่ะคุณแม่ริต้าก็ได้โพสต์ภาพพาลูกชายไปทำบุญ
ด้วยการบริจักษ์ของเล่นแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้อง
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลามบ้านแห่งความสุขอ่อนนุษย์ด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าปีนี้เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วยล่ะค่ะ
คือปลูกฝังนิสัยการแบ่งปันให้กับน้องกวินเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยคุณผู้ชม
และที่สำคัญผลบุญครั้งนี้หลายคนบอกว่าขออวยพร
จากให้น้องกวินแข็งแรงมีความสุขแล้ว
วยพรให้แม่ริต้าสมหวังดั่งใจที่อยากจะมีเบบีคนที่สองเป็นผู้หญิง
ใช่เพราะว่าปีนี้อาจจะมีแค่น้องกวิน
แต่สามขวบน้องกวินก็จะมีน้องสาวอีกแล้วนะ เออ เอาใจ ช่วย ค่ะ เออ อวยพรนะ คะ